ดูอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันต่อเนื่องเลยนะคะ

จะทำให้เราตระหนักรู้ได้มากขึ้นว่า
ต้องระมัดระวังต้องมีสติตลอดเวลานะคะ
จุดหลักที่ปฐุมธานีกับที่ขอนแก่น
จุดแรกพาไปดูที่ปฐุมธานีก่อนค่ะ
รถกระบะขับมาดีพุ่งข้ามเลน

จุดนี้มีคนตายและมีคนเจ็บนะคะ
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยคุณหมอเอ่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์รถกระบะ
กับรถจักรยานยนต์ชนกันบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือ
เรียบคลองเปรมประชากรหมู่สี่ตำบลเชียงรากน้อย
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีโอ้โหเละแบบนี้ค่ะ
ตอนไปพื้นที่ไปพบร่างนายประวิทย

พบร่างผู้ตายก็คือนายประวิทย์รุจิอาจ
อายุยี่สิบสี่ปีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนน
ใกล้กันไปพบรถมอเตอร์ไซค์สภาพคือพังเละทั้งคัน
และในป่าข้างทางไปพบรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้นหนู สามหนึ่งสองแปด พิจิตร
สภาพด้านหน้าพังยับค่ะ
อกจากนี้ยังพบคนเจ็บอีกสองคนนะคะ
ก็คือคนขับรถกระบะและผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมากับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เราไปถามคุณย่าของผู้ตายก็คือคุณย่าของคุณประวิทย์
ชื่อว่านางสมจิตรุจิอาจบอกว่า
หลานชายออกจากบ้านไปตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
แล้วก็บอกว่าจะไปรับแฟนที่ราชมงคลธัญบุรีคลองหก
ก่อนที่จะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้
เขาก็มาแป๊บเดียวก็ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้ว แล้วทีนี้มันผิดสังเกต ฉันก็เลยโทรตาม ถามว่า บาสบาส ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ไอ้หลานก็เรียกบาทบาทมันก็ไม่รับ
แรกพอโทรมาที่สองก็รับ เสียงผู้หญิงร้องไห้
ก็แสดงความเสียใจกับคุณย่าด้วยนะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีนะคะ
เป็นชาวขอนแก่นชื่อว่านางสาวจุลามณีชาตินาฮีอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งที่ชนบุรีขี่
มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านพอไปถึงถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งวัดชากสมอหมู่ที่เจ็ดตำบลดอนหัวล่อจังหวัดชลบุรี
คือปรากฏว่าไปประสบเหตุถูกรถยนต์ไม่ทราบสียี่ห้อ
พุ่งชนจนทำให้เธอเสียชีวิตค่ะ
ที่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพยายามที่จะหาหลักฐาน
แล้วก็ติดตามตัวรถคู่กรณีตัวต้นเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ